พระเสด็จจากสรวงเพื่อปวงราษฎร์ คุ้มครองชาติบำรุงชนพ้นทุกข์เข็ญ
เจ็ดสิบปีรัชสมัยไทยร่มเย็น ดังเดือนเพ็ญอบอุ่นหล้ายามราตรี
พระเสด็จกลับสู่สวงล่วงลับแล้ว ร่มโพแก้วนิราศร้างห่างถิ่นที่
ข้าพระบาทโศกอาดูรพูนทวี พระภูมิสถิตในดวงใจนิรันดร์
ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหาร
และพนักงานในเครือไทยรัฐ และบริษัท โพลีพลัส เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัด
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ตำนานลี้ลับที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยป่าคำชโนธหรือวังนาคินนะฮะ
ป่าคำชะโนดนะครับเชื่อว่าเป็นเมืองพญานาคนะครับเป็นทางเข้าออกระหว่างโลกมนุษย์นะครับและก็เมืองบาดาล
มันเหมือนกับอีกภพหนึ่งอีกโลกหนึ่งอย่างที่เขาว่าจริงๆครับ จริงๆใช่ไหมฮะ
เข้ามาคือมันรู้สึกได้ของความเย็นเพราะว่าอยู่ข้างนอกเนี่ย
เราจะ รู้สึกว่าร้อนแล้วก็จะรู้สึกคนเยอะแยะวุ่นวายแต่ข้างในเนี่ยมัน เหมือนเปิด แอร์ตลอดเวลาร้อน มากเลย อืม แปลกมากเลยอะ
จริงแปลกมากเป็นเรื่องที่แปลกจริง

เห็นบอกว่าสมัยก่อนนี่ไม่ค่อยมีใครกล้าที่จะเข้ามาที่ป่าคำชะโนด
ทำไมฮะเขากลัวผีกันหรือเปล่า กลัวครับ

รถซึ่ง เราเห็นจะเป็นแบบเงาเงาก็เป็น อืม

เหมือนกับท่านคอยตามเราอยู่ตลอด อ่าฮะใช่ใช่

ของเขาหรือเป็นทางขึ้นทางลง เป็นเมืองเลยครับ เป็นเมืองเลยนะฮะเป็นเมืองเลยเหรอลูก เมืองเขาอยู่ไหน บอกได้ไหม อยู่ไหนลูกบ่อน้ำ บ่อน้ำใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ คือเขาไม่กล้าเขาไม่อยากพูดสิ่งที่ อืมภูผาเดินนำไปได้ไหม เพราะเรื่อง บางเรื่องพูดไม่ได้
เหมือนเป็นทางขึ้นลงของขององค์พญานาคนะครับ

น้องภูผานะครับก็พาเราเดินมานะฮะถึงต้นมะเดื่อ

ตรงนี้สถานที่ตรงนี้เป็นท้องพระคลังของท่านปู่พญา ศรีสุโธนี่ไง

ถ้าใครจะมาขอโชคขอลาภขอหวยขออะไรต้องมาขอที่นี่

ครับ เห็นไหมเนี่ยมีรอยแป้งอะไรเต็มไปหมด โอเค
เกี่ยว กับเรื่อง การงงการเงินอะไรแบบนี้ ที่เข้ามา ครับ
ส่วนสัปดาห์นี้เรามามูกันต่อเลยดีกว่าฮะ
นี่เป็นเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะฮะ

ขึ้นมาจากบ่อใหญ่ครับ อ๋อขึ้นมาจากบ่อใหญ่ ใช่
อ้าวคุณ พระดำเอาละทำอะไร ปลานี่คนเยอะ

ประวัติบ่อน้ำแห่งนี้มีประวัติเคยมายังไงครับ
ประวัตินี้ยาวมากครับ ตั้งแต่สมัยโบราณโบราณยังไงครับ
ปู่ย่าตายายของ เราก็เรียกกันเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้แหละ อืม ครับ
ถ้าสมมุติว่าสมัยโบราณโบราณไม่มีโรงพยาบาลไม่มีหมอ ครับ
ครับ อ่าก็ต้องมาอาศัยน้ำบ่อนี้แหละครับ
ไปให้เด็กๆที่มันไข้ตัวร้อนอะไรต่างๆเนี่ย ครับ
ไปกินไปอาบ ให้ มัน ก็จะหายครับ ฮะ ฮะ

ครับ นี่แหละตรงนี้แหละครับ
คือถ้าเด็กป่วยคนป่วยก็มาที่บ่อน้ำ
ล้างหน้าล้างตัวชำระล้างแล้วก็หาย

นะฮะ น้ำตัวนี้เนี่ยถ้าเรากรอกไปแล้วไปไว้หิ้งพระเราเนี่ยครับ
ดูบ่อใหญ่ขออนุญาตวนไปดูบ่อใหญ่นิดนึงเขาดูดขึ้นมาเหรอ เนี่ยดูดขึ้นมา ครับ ครับมัน อ่าดูขึ้นมาดูขึ้นมาตรงนี้ ถ้าเอาตรงนั้นอะมันลึก มากแล้วก็จะ แล้วก็จะมันยากที่จะ ตักขึ้นมันลึกอ๋อ ตรง นี้นะฮะ
เหมือนกับเหรียญบาทอยู่ในนี้ด้วย คืออันนี้ลึกลึกไหมฮะ เยอะเลยเยอะเลย แปดเมตรห้าสิบเซนครับ โอ้ลึกมาก มีคนเคยดำ
ไปไหม แล้วเป็นไงบ้าง ลงครับ ก็ไม่เป็นอะไร เจออะไรไหมครับพระ
ก็เจอแต่รูแหละครับ อ๋อรู รูขึ้นมาจากข้างล่างครับ มันมีอยู่ข้างในนี่ เก้ารู ไม่แห้งครับ มันจะมีรูที่มันดูดลงไป แล้วก็จะมี รูพุ่งขึ้นมานะ ครับ มันรวมทั้งหมดเก้ารูอยู่ข้างในเนี่ย รูอะไรล่ะ สงสัยนิดนึงฮะบ่อนี้เคยแห้งไหมฮะ ไม่เคยแห้งเลยฮะอ๋ อ อ๋ อ
รู ครับ แล้วมีเคยมีเหตุการณ์อัศจรรย์เกิดขึ้นที่นี่ไหมครับพระอาจารย์ฮะ ก็ไม่

หลายรอบมาก คุณอาร์ตเองมีลูกแก้ว ครับผมกินหน่อยมดดำกินหน่อย
ถูกไหมฮะเขาบอกเป็นแก้วพญานาคคุณมีได้มาจากไหนฮะ
ได้มาจากพี่ใหญ่ฝันดีครับ

ก็ก็คือเอ่อที่ที่บ้านผมจะมีบ่อใช่ไหมฮะแล้วผมก็คือบูรณะท่านใหม่ทำสีสีตอนแรกมันเป็นสีเขียวใช่ไหมครับ ครับ ฮะ
ตอนแรกองค์ท่านเป็นสีเขียว แล้วผมก็แบบ อยากอยากเปลี่ยนนะครับ คิดไงไม่รู้ก็ เปลี่ยนจากสีเขียว ให้กลายเป็นสีเนี้ยครับ ครับ อืม
แล้วคือที่สำคัญคือผมไม่เป็นศิลปะ แล้วแล้วคือตรงตรงเพชรพญานาคตรงเนี้ยฮะตรง ครับครับ
เขามีอยู่ในรูปปั้นเก่า แล้วผมก็เลยบอกว่าแล้วแล้วมันคือมันมีแว็บแว็บแบบอยากอยากโทรหาพี่ใหญ่อะไรเงี้ยอยากโทร หาพี่ใหญ่ พี่ใหญ่อืม อืม อืมอืม
พี่ใหญ่มีมีเพชรมีเพชรพญานาคไหมอย่างเงี้ย พี่ใหญ่ก็บอกว่า มีนะ ผมก็แวบขึ้นมาอีกผมบอกเป็นผมผมอยากได้สีเขียวมีไหมสีเขียว อืมอืมเป็นยังไงอืม
ก็เลยบอกว่ามีมีเดี๋ยวพี่ไปดูก่อนพี่ไปดู แล้วปรากฏว่าเอามาใส่ตรงหัวใจท่านที่เป็นของเดิมเขา
ใส่พอดี เป๊ะเลยโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยวางปั๊บแล้วอยู่อยู่อย่างนั้น อยู่อย่างนั้นอือฮึ อยู่งั้นเลย
พอดีเลย อืมโอเค ใช่พอดีเลย
ต้องบอกว่าพญานาคที่บ้านคุณอาร์ตยังมีเรื่องมูเตลูกันอีกเยอะ
คงต้องขอให้คุณอาร์ตพาไปชมบ่อพญานาคและของดีทีเด็ดที่อยู่ที่บ้านกันแล้วล่ะครับ
อันนี้ก็เป็นบ่อที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่แรกเข้ามาอยู่บ้านอยู่บ้านนี้ประมาณเกือบสองปีแล้วฮะ
แล้วก็รู้สึกว่าอยากทำบ่อพอดีตรงนี้มีพื้นที่พอดีแล้วก็ตรงนี้เป็นเหมือนเราจะบอกว่าเป็นเป็นมุมเหมือนมุมซับ
คนจีนเขาจะเชื่อว่าเป็นเอาน้ำดักเอาพอเอาน้ำดักเสร็จปุ๊บเรานับถือพญานาคอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
เราก็เลยเอาปู่มาอยู่ตรงนี้ด้วย ตอนแรกองค์ท่านองค์ท่านจะเป็นสีเขียว
สีเขียวเหมือนรูปปั้นที่ขายตามทั่วไปตามร้านขายรูปปั้นทั่วไปอะไรเงี้ยครับ
แล้วก็มีวันหนึ่งรู้สึกแบบเห็นท่านสีสีของท่านนะครับเอ่อซีดเราก็เลยหวังดี เอาสีกันสนิมอะครับ
ทา ทาทาทาทาละกันหวังดีว่า ให้น้ำไม่เข้าองค์เพราะเป็นเพราะจริงๆเขาเป็นรูปปั้นใช่ไหมครับ
ปรากฏว่าพอมันโดนแดดเนี่ยเขาก็เกิดอาการปูดของสี
พอท่านป่วยแล้วเรารู้สึกว่าเราหงุดหงิดอะเรารู้สึกแบบ ไม่สบายตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็มีวันหนึ่งก็แบบรู้สึกแบบอยากอยากยกลงมาทำใหม่ก็ยก
ซึ่งเป็นเรื่องน่าแปลกอย่างหนึ่งคือ ตอนทำอะเรารู้สึกว่า มีใครมายืนข้างหลังสักคน
แล้วก็บอกให้เราให้เราค่อยๆทำค่อยๆลงสีตามเส้นเห็นจะมีตามตามเส้น
ตามเนี้ยจะมีลายเกล็ดสีแดงที่เขาขึ้นมา เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไง ก็คือลงสีทอง
ลงสีปุ๊บเอาผ้าเช็ดลงสีปุ๊บเอาผ้าเช็ดมันก็ออกมาเป็นอย่างเงี้ย
คนที่เขามีของก็บอกว่ารู้ไหมว่าเหมือนองค์องค์ที่เขาแบบเหมือนเคยเห็นเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็เป็นที่น่าประหลาดก็คือตอนเอามาประทับตรงนี้ครับรู้สึกว่า เขาก็ยังเป็นแค่เหมือนรูปปั้น
แต่ทำเป็นแค่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้เรารู้สึกว่าเรามีอะไรนับถืออยู่ในบ้าน
แต่พอไปไปมาๆเรารู้สึกว่าเราไหว้กราบไหว้เขาทุกวันกราบไหว้เขาทุกวันแล้วเรารู้สึกว่าเขามีพลังอะ
เราก็เริ่มขอเริ่มขอจาก จากเล็กๆน้อยๆก่อน แล้วก็มีงานใหญ่งานใหญ่ก็คือของาน หลัก หกหลักแล้วกันนะครับ ของานหกหลักจากท่าน

แต่เราของานแล้วเหมือนแบบ ให้ผลตอบแทนปู่หน่อยอะไรเงี้ย
ก็เลยปู่ของานหกหลักหน่อย

อยู่ดีๆได้งานเจ็ดแบบตัวเลขเจ็ดหลัก

แล้วก็ตอนอ่าลูกแก้วที่ที่ที่ที่เคยเล่าในรายการนะครับ
ก็เอ่อจะเป็นลูกแก้วอันเนี้ย
ซึ่งอันนี้จะถอดออกได้เห็นไหมจะดึงออกมาได้เลย

เราก็บอกว่าพี่ใหญ่ วันนี้แบบ
รู้สึกแบบอยากคุยกับพี่ยังไงก็ไม่รู้
แล้วมันก็แบบมีแว็บหนึ่งที่แบบเห็นลูกแก้วแล้ว

ลูกแก้วพญานาคเหรอสีเขียวๆสีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาบอกมีมีมีมีเดี๋ยวไปดูก่อนนะไปดูก่อนนะ

ที่แบบเห็นในเห็นเมื่อกี้แบบเหมือนแบบแวบแวบแวบเมื่อกี้อะไรอย่างเงี้ย
ปรากฏว่าเอาลูกเนี้ยเอาลูกที่พี่ใหญ่มาให้เนี่ย
ใส่ไปแบบว่าเนี่ย แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยอะ

พี่ใหญ่ อาร์ตขนลุกอะอาร์ตรู้สึกแบบ
เอาของพี่แล้วมาใส่ได้พอดีเป๊ะเลยอะ
จริงแล้วมีคนแนะนำให้ผมไหว้ วันโกน

ก็คือจะไหว้ผลไม้ ผลไม้สามอย่าง
เทียนห้าดอก ธูปเก้าดอก น้ำ
พอไหว้เสร็จก็จะเอาน้ำที่ไหว้ครับ
ก็เหมือนเป็นแบบถ้าเราถ้าเราถ้าเราเป็นมีมีแรงศรัทธาในเชื่อในตัวเขา

ผมก็จะมาล้างหน้าล้างหัว คือจะไม่เททิ้ง

ส่วนใหญ่ที่ที่ที่จะเป็นเพชร พญานาคเป็นอะไรครับ
จริงแล้วคนที่เขาไม่ได้นับถือ

ไม่รู้สิมันเป็นมันเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของเรามั้งครับ
เออเพชรพญานาคให้คุณตรงไหน
จริงๆแล้วพญานาคก็เหมือนเครื่องรางอย่างหนึ่ง
ที่ที่เรารู้สึกว่ามาจากปู่พญานาค
เพชรพญานาคนี่ก็คือเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่ง

ก็จะเป็นกำไล อันนี้ก็จะเป็นแหวนนะ
แล้วบางทีมานั่งสมาธิผมก็ใส่บ้างใส่ไว้บ้าง
บางทีก็จะแบบมีอะไรยุบยิบยุบยิบที่มืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนข้างหลังนี่ก็จะเป็นบายสีตอน
ตอนที่เปิดเนธองค์รูปปั้นข้างล่างนะครับ
ก็เป็นเป็นเป็นใบตองนะครับแล้ว
แล้วผมรู้สึกว่าผมไม่อยากทิ้งอะ

คนที่เป็นลูกหลานลูกหลานพญานาค

จะมีจะมีบริวารที่เป็นผู้หญิงประมาณห้าร้อย
คิดดูลูกหลานพญานาคจะเยอะขนาดไหน
เขาบอกเยอะมากเยอะจนแบบนับไม่ถ้วนอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยจะมีคนนับถือท่านเยอะมั้งครับ
เขาก็ได้มีแบบของสะสมต่างกันไป
พอเราไปเจอ ไปเจอบางคนที่ที่ที่เขามีของ

เขาก็จะให้เขาก็จะให้มาในสิ่งที่มีพอที่จะให้คนอื่นได
อย่างผมผมมีเพชรมีนู่นนี่นี่ผมก็แบบผมก็แบบ
มีใครใครมาเวลาเราถูกใจแล้วก็แบบ
เอาไปสิผมไม่ได้งกไม่ได้แบบต้องเอาค่าเช่าแต่
แต่ว่าเวลาเอาไปเนี่ยต้องเอาไปดูแลดี
แล้วเขาคนที่ให้ผมมาเขาก็รู้ว่า

จะไม่ได้เอาไปไหนเลยจะไม่ได้แบบไปวางทิ้งขว้าง

คุณอาร์ตคุณผู้ชมฮะถ่ายภาพไปติด
เอาเหมือนกับเป็นเงาลางๆลักษณะเหมือนงู

เป็นผู้ที่เจอผีจ้างหนังจริง

สะกดให้ลงไปเพื่อที่จะดูหนังเรา